ในมุมมองคุณเศรษฐามองยังไงเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำในประเทศไทย
ผมว่าประเทศไทยเป็นเป็นเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงสุดประเทศหนึ่งแล้ว
เมื่อกี้คุณภาคภูมิพูดไปก็เป็นความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ นะครับ
ทางสังคม ก็เป็นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ
หลายเรื่องที่มันมีความความการบังคับใช้กฎหมายที่
คนมีเยอะทำไม่ผิด ใช่ไหมคนมีน้อยทำผิด

เราก็ต้องยอมรับว่ามันประเทศไทยมันอยู่ใน ระบบของสองมาตรฐานมานานนะครับ
แล้วก็จะแก้ไขเนี่ย
เมื่อวานนี้ท่านชัยเกษมก็พูดไปชัดเจน
เรื่องการแก้ไขกฎหมายเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
เพื่อความเป็นธรรมมีที่เสรีภาพที่มันเหมาะสมเป็นประชาธิปไตยสากล
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มันจะช่วยเรื่องความเสมอภาคความเท่าเทียม
ลดความเหลื่อมล้ำลดแล้วกันนะอย่าบอกว่าท่านหมดไปเลย
แค่ลดเราต้องเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงว่าเราต้องค่อยๆลดไป
คือนโยบายของเพื่อไทยก็คือการจะลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยคือต้องใช้การแก้ไขกฎหมาย
ส่วนหนึ่งครับทั้งทั้งทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมครับ ครับ ครับ
อย่างเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างเงี้ย ในแนวคิดหรือว่า มุมมองของคุณเศรษฐาเนี่ย
มองยังไงเรื่องการเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ คนที่มีการรักกันรักใครชอบใครก็เห็นต่างกันไป
แต่สำคัญที่สุดก็คือเราเป็นคนไทยด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
มาตราหนึ่งสองอาจจะมีประเด็นบางประเด็นเรื่องการบังคับใช้
ไม่ใช่ว่าใครไปใช้ก็ได้ใช้เป็นประโยชน์ทางด้านการเมือง
ตรงนี้ก็ต้องมาแก้ไขให้มันถูกแต่ว่าจุดยืนพรรคเพื่อไทยชัดเจนครับ
เราไม่ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง นะครับแต่ว่าเราก็จะมา ดูซิว่า
ตรงไหนที่มีการแก้ไขแล้วเกิดความเป็นธรรมนะครับ
ไม่เอามาใช้เป็นเครื่องมือทางด้านการเมืองได้นะครับ
พร้อมที่จะแก้ไขให้เกิดความเป็นธรรม แต่ยืนยันว่าไม่ยกเลิก ใช่ครับ

นี่คือจุดยืนพรรคเพื่อไทย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี แน่นอนครับ